กากบาทเนี่ยเลยช่องมานิดนึง

ถ้าจุดตัดมันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนั่นก็ถือว่าดีหมด
จุดตัดเนี่ยอยู่นอกเส้นกรอบสี่เหลี่ยมถือว่าบัตรเสีย

นั่นมีวิธีการวินิจฉัยชัดเจน

ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นภาพอย่างนั้น
แล้วก็มันเป็นการวินิจฉัยบัตรว่าเสีย
เขาก็มีหลักฐานที่จะนำมาร้องได้
นะครับร้องขอความเป็นธรรมในการนับใหม่ได้
ผมไม่กังวลนะครับเพราะว่าจริงแล้วก็ไม่มีความชอบ
อยู่ข้างบนครับ ทำหน้าที่แม่อยู่ครับ

ตอนนี้ยังไม่ผิดหวังกับผลที่ออกมา ไม่ครับไม่ไม่

กรุงเทพมหานครใจเสียแน่นอนยอมรับครับยอมรับครับ

มีโอกาสค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใจเสียกทม
ก็แปลกใจนิดหน่อยนะฮะ แล้วถ้าถ้าถ้าไม่แลนด์สไลด์นะคะใจเสียไหม ไม่ครับ

ครับเปิดทางให้นิดนึง ค่ะ กระแสมันมาแรงกว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยเลยไหมคะเพราะว่าอย่าง

ก็มีแกนนำพักลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าเนี่ยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากกรกตยังไม่แถลง
ลงมาคุยกับสื่อมวลชนมาพบกันหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าหายไปไหน
คุณอิ๊งก็ไม่ได้ลงมาคุณเศรษฐาบอกทำหน้าที่คุณแม่อยู่นะฮะ